ไปดูซิจำได้ไหมว่าสักปีที่แล้ว
มีพี่จราเข้เขามาลอยอยู่ที่ภูเก็ต

ลูกเรือเนี่ยแจ้งว่าไปเจอจราเข้

ชุดไกลทองลุ่มน้ำตาปีฮะ ให้ โอ้โห

มันไม่น่าจะแตกต่างกันมากเนาะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเค็มกับน้ำจืดเนาะ
เออ เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันด้วยน้องดาว

จังหวัดภูเก็ตครับนำคณะลงพื้นที่บริเวณท่าเรืออ่าวฉลอง
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ไปตรวจสอบข้อที่จริงหลังจากลูกเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเขาบอกว่า
พี่เจอจราเข้มันโผล่อยู่เหนือผิวน้ำ
บริเวณจุดจอดเรือศูนย์ไข่มุกหรือศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ใกล้ท่าเรือมารีน่าอ่าวฉลองนี่แหละครับที่เขาเนี่ยนะฮะ
เอาเรือหรูเรือจอร์ชไปจอดกันเนี่ยนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์ไข่มุกนะครับ
เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ปักทงแดงนะเป็นเขตอันตราย
เตือนเจ้าของเรือนะครับแล้วก็ประสานชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปี
ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นจราเข้น้ำจืดน้ำเค็มหรือลูกผสมนะฮะคือ
การตรวจสอบตั้งแต่ปีที่ผ่านมาครับโดยตรวจสอบกับสถานเลี้ยงต่างในจังหวัด
ก็มั่นใจว่าไม่มีหลุดครับไม่มีจราเข้หลุดนะฮะ
น่าจะมาจากแหล่งธรรมชาติอย่างที่เล่าย้อนไปครับกันยายนปีที่แล้วครับ
มีชาวบ้านเขาเจอจราเข้ภายในคลองเกาะผีอยู่ในชุมชนสะพานหิน
คือมันเป็นป่าชายเลนครับเป็นป่าชายเลนใหญ่แล้วก็มันเชื่อมต่อกับทะเลได้ตอนนั้นน่ะนะ
จราเข้เนี่ยมีความยาวกว่าหนึ่งเมตรครึ่ง
เจ้าหน้าที่ชุดไกลทองรุ่มน้ำตาปีนี่แหละร่วมกับประมงจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ชาวบ้านตรวจสอบแล้วก็จากสภาพพื้นที่นะที่มีขนาดใหญ่
ยากต่อการที่จะตามตัวมันได้สุดท้ายนะฮะไม่สามารถจับจราเข้ได้
มันก็เป็นไปได้นะที่จะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าตอนที่เจอเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เมตรครึ่งตอนนี้มันสองเมตรแล้วล่ะจ๊ะ รีบจับนะจ๊ะเดี๋ยวปีหน้ามันจะ
เมตร เอออะไรแบบนี้ เออ เดี๋ยวมันจะมีเมียมีลูกซะก่อนนะ